ลูกสาว รับซีรีส์นี้เป็นยังไงบ้างคะต้องกันบ้งกันบ้านยังไงบ้าง ค่ะ ค่ะก็เอ่อ
Mother เรียกฉันว่าแม่เนี่ยก็เป็นเอ่อเป็นซีรีส์ เพื่อสังคมดีกว่านะคะ
ที่มันจะสะท้อนมุมมองแม่หลากหลายแบบที่เป็นแม่แท้ๆแทนเป็นลูกเลี้ยงของพี่อุ๋มเป็นลูก
ต่าย แต่ทุกคนต่างก็มีเหตุผลของตัวเองกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มาเจอพี่ต่ายซึ่งเป็นเป็นแม่ของน้องน้องเอ่อน้องมากิเนี่ย
ซึ่งตอนหลังน้องมากิเนี่ยเขาก็จะมาเรียกเราว่าแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันมีหลากหลายเหตุผลหลากหลายมุมมอง
ที่มันจะสะท้อนออกมาให้เห็นในในเรื่องนี้ ซึ่งเป็นอะไรที่แพนว่าดีมากๆ
ก็อยากให้ลองติดตามชมดูว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ก็มันเรียกว่าเป็นบทที่มีความท้าทายมากขึ้นดีกว่าในด้านของอารมณ์ในด้านของความเข้าใจ
ความรู้สึกของเขาคือยังไงทำไมถึงมาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีความซับซ้อนในหลาย ๆ อย่าง แต่แพนว่าด้วยด้วย มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ๆ
ซึ่งไม่เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกันเลยเนี่ยก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ที่สนุกค่ะ

คือหมายถึงเขามีเหตุผลอะไรหรือเรา เรารู้สึกเราเรารักเขาอยากจะดูแลเขาอยากที่จะปกป้องเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแพนว่า อืม
มันก็มันก็มีเหตุผลที่เราเชื่อในในคำคำนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
กลัวคนจะตกใจไหมครับว่าเรามารับบทมงบทแม่อะไรอย่างเงี้ย เออ
ไม่นะคะคือแพนว่าทุกวันนี้ในคำว่าแม่มันไม่ได้จำกัดอายุอยู่แล้วอะไรเงี้ย
แพนว่ามันก็มีมุมมอง หลากหลายอย่างจากในเรื่องนี้
ซึ่งน่าจะทำให้คนดูได้เข้าใจได้อะไรดีๆกลับไปเลย
กับการเล่นกับเด็กเราอาจจะชินอยู่แล้วเพราะที่บ้านเราก็มีเด็กอยู่แล้ว

ไม่เลยค่ะ แต่ว่าน้องมากิคือเก่งมากคือเป็นแบบนักแสดงอาชีพจริงๆ
คือมานี่คือคือจำทุกอย่างได้หมดไปหมดทำงาน แล้วก็เราก็มาปรับกันหน้าเซตนิด หน่อยคืออืม
คือพร้อมทำงานจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้จริงๆการทำงานไม่ได้
แทบไม่ได้รู้สึกเลยว่าน้องเหมือนเป็นเด็กอะไรอย่างนี้
เขาสามารถทำงานได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆก็ก็ดีใจค่ะ
แต่ก็เป็นไม่บ่อยที่มีโอกาสได้เล่นกับเด็กแบบอันนี้คือทั้งเรื่อง
คือจะอยู่ด้วยกันตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็เลยคิดว่ามันน่าจะยากตรงนี้แหละ
ตรงที่เราต้องต้องอยู่ด้วยกันแล้วก็ปรับตัวกัน

เพราะว่าแพนถึงขั้นแบบยอมเอ้ยรับบทเป็นแม่เลย
ค่ะ ก็จริงๆเอ่อ ก็ได้ได้รับเกียรติจากทางทางทีมด้วยอะไรเงี้ย
ว่าอยากจะมาได้มีโอกาสมาร่วมงานกัน
ซึ่งก็ทางทีมได้คุยกับทางผู้บริหาร True อะไรอย่างเงี้ย
ว่าอยากจะเป็นแบบโปรเจกต์พิเศษในการที่จะทำขึ้นมาตรงนี้
ก็เลยคิดว่าเออมันเป็นมันเป็นเหมือนซีรีส์สะท้อนสังคม ที่มีคุณภาพอะไร อืม
ค่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรดีๆ

แล้วก็บางคนจะงงว่าเอ๊ะทำไมถึงถึงมาเล่นกับทางนี้ได้ ใช่
ใช่เรียบร้อยค่ะ เพราะว่าเราก็ อย่างที่บอกว่าเป็นโปรเจกต์พิเศษจริงๆ
โปรเจคที่เป็นเป็นโปรเจกต์ดีๆกันมาโดยตลอด
แต่ไม่สามารถไปร่วมงานกับช่องอื่นได้ ค่ะ คือ
แล้วก็ผู้บริหารทุกท่านก็น่ารักอะไรอย่างนี้ค่ะ
คราวนี้ก็เลย พ่อต้นบอกว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ดีจริงๆเลยค่ะ
ด้วยเรื่องด้วย และเขาทำรีเมคมาแล้วหลายหลายครั้งหลายประเทศได้รับผลตอบรับที่ดี
เราก็เลยคิดว่าก็คงเป็นโอกาสที่ดีของเราที่จะมีโอกาสได้มาลองบทบาทใหม่ๆดูค่ะ
ส่วนใหญ่เรื่องนี้ไปประเทศไหนก็คือได้รางวัลหมดเลย
นี่กดดันตรง นี้กดดันแล้ว ตรงนี้กดดันเกาหลีก็ได้จริ ง
ค่ะก็จะจะพยายามจะพยายาม
ก็ทุกคนทำการบ้านกันอย่างแบบ หนักหน่วงอะไรเงี้ยค่ะอืม
ภูมิกับสองท่านก็มาช่วยกันดูแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คิดว่าในในเวอร์ชันที่เป็นแบบของเราอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามให้ให้ได้ดีที่สุดค่ะ

คือแบบว่าโอ้โหมามันเป็นซีนอารมณ์จริง
ถึงแม้เรายังไม่ได้รักน้องมาก แต่ในเรื่องก็คือเอ้ยมันจะมีความห่วงมี
มีหลากหลายความรู้สึกอะไรค่ะที่มันจะพัฒนาต่อไป
มันก็มันก็ใช้ความเข้าใจเยอะพอสม
ควรค่ะ แฟนแอบเห็นใส่ support ที่เท้า
ค่ะ ซุ่มซ่ามค่ะ เป็นอะไรหรือเปล่า

แล้ว เมื่อคืนนี้เองก็
ก็เลยแล้วมันใส่รองเท้าเข้าไปไม่ได้เลย
คือมันแบบมันกำลังระบมอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยเลยต้องขออนุญาตเป็นกึ่งกึ่ง slipper นิดหน่อยค่ะ

ชนชนเก้าอี้ที่เป็นไม้เนี่ยค่ะ
ตรงมุมเข้าไปพอดีมันก็เลยแบบ มันบุ

แรงค่ะ คือใจนี่คือมุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวเลย

แล้วเท้ามันก็เลยไปชนกับหัวมุมของเก้าอี้อะค่ะ
มันก็เลยอื้อหือแบบ พูดไม่ออกเลยอย่างเงี้ยค่ะ

คิดว่าน่าจะเดี๋ยวพอหายระบมน่าจะโอเค

ค่ะ จริงๆควรเออ จริงๆอาจจะไปหาหมอไหมคะแบบ ฟกช้ำอะไรยังไง

แต่ก็ ผ่านมาทั้งคืนแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่าพรุ่งนี้อาจจะ
จะดีขึ้นค่ะ หลังจากนี้มีงานที่จะต้องใส่ส้นสูงหรือจะต้องจำเป็นจะต้อง

ก็มีนะคะมีแต่ว่ายังไม่เป็นไรอาจจะแบบเป็นส้นเตี้ยได้หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

นะคะนะคะ ซุ่มซ่ามค่ะ